กระทะให้ร้อนก่อนครับ ใช่ ต้องทำกระทะให้ร้อนก่อน
ก็คือมันจะได้กลิ่นหอมของกระทะน้ำมันมะกอกครับ น้ำมันมะกอกนะฮะ
อันนี้ พริกไทย นี่ก็ใส่เกลือครับ ก็กระทะร้อนได้แล้วครับ
ไฟมันก็จะติดก็คือจะมีใส่หอมใหญ่ครับ โอ้
คือเราต้องการความหอมจากกระทะ ใช่ครับใช่ก็เลยจะผัดไฟแรง
ก็เลยต้องใช้ไฟแรงนิดนึงใช่แม่แค่เอาเนื้อไปผัดก็น่ากินแล้วอะ

เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เมนูนี้คือเมนู อูด้งแห้งเนื้อสไลด์ครับ

อ่า
เอาละพร้อมแล้วสามเมนูตอนนี้นะครับนี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ราดราดซอสครับราดซอส อ่ามันจะเป็นซอสกับไข่ครับ ซอสอะไรเนี่ย อื
โอ้แล้วไข่แล้วกระทะร้อนด้วย แล้วมันจะค่อยค่อยทำให้ไข่ ใช่ครับ
มันก็ไข่ไข่ก็ค่อยค่อยสุกแต่ไม่สุกมากครับก็คือมันก็เป็นคอนเซ็ปต์เหมือนทงทงคัสสึ
ปกติเขาจะทำเสร็จแล้วก็ลาดบนข้าวเลยแต่ทางร้านจะทอดหมูวางบนกระทะร้อน
แล้วก็ค่อยมาเทซอสกับไข่บนโต๊ะ เหมือนเป็นการ presentation อีกอย่างหนึ่งอะครับ อ่า
ประมาณนั้น นี่ก็เป็นทงคัสสึกระทะร้อนครับ อันนี้เมนูอะไร
จะเสิร์ฟพร้อมเส้นอูด้ง ใช่ครับผม อ่า ทานคู่กันแบบนี้
วันนี้มีหนึ่งสองสามเมนู ผมชิมก่อนแล้วกันครับผม
ผมขอชิมเมนูนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม กับอูด้งแห้ง ได้ครับ

เส้นมันเหนียวนุ่มกำลังดีคือไม่เละเลย ครับ
มันมีความเหนียวนุ่มพอดีก็น้ำซอสนี่ก็เป็นน้ำซอสแบบ
รสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับผมแล้วที่เด็ดก็คือว่ามันมีเนื้อเนี่ย
ที่เนื้อมันนุ่มมากเลยนะนี่เราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยวะ
มีแค่ เกลือ พริกไทยไม่ได้ มีหมักเลย มีแค่ เกลือพริกไทยใช่ ครับไม่ไม่ได้หมักเลยครับ
แล้วก็ผ่านความร้อนของกระทะแล้วก็มีความหอมของกลิ่นไหม้ของกระทะนิดหนึ่ง
ครับผมเออทำให้จานเมนูนี้นี่มีเสน่ห์มากมากนะครับผม
แปลกดีแล้วก็อร่อยด้วยถูกปากด้วยนะครับยังมีความญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะครับผมอะ
อันนี้ละกันอันนี้กันใกล้ตัวก่อนนี่อะไรครับ
อันนั้นจะเป็นโชยุราเมนครับเป็นหมูสามชั้นตุ๋น
มันก็คล้ายๆหมูชาชูอะครับตัวเดียวกันเป็นหมูสามชั้น
แต่หมูชาชูเขาจะไปมัดเป็นก้อนแล้วค่อยไปตุ๋น
แต่ที่ร้านจะหั่นเป็นชิ้นชิ้น เราไม่ไปมัดอย่างนั้น
ใช่ก็จะตุ๋นไฟอ่อนประมาณแปดถึงสิบชั่วโมง
ให้ได้เนื้อที่นุ่ม มาแล้วครับผมรสชาติก็จะเป็นน้ำน้ำ ใช่ครับ
ทำจากปลาโอแห้งครับผมเป็นน้ำซุปปลาโอแห้ง
แล้วก็ใส่พวกโชยุมิลินตามวัตถุดิบญี่ปุ่นครับ
ก็เป็นหนึ่งในชนิดของลาเมงของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ครับผมใช่ใช่ครับ

ก็มีแบบอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะตามพวกโชยุพวกมิลินพวกนี้อ่านี่ดีกว่า

ก็คือไข่มันก็จะเกือบสุกครับประมาณนึง

ใช่แต่ว่าจะใส่น้อยกว่า
คือรวมรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่า

วิธีคิดของของคนคิดค้นเมนูเนี่ย

แต่ว่าวิธีการทำมันจะเป็นเอาของฝรั่งเนี่ย

ก็คือร้านอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึง
แต่ก็คือลูกค้าก็ยังมากันได้เรื่อยครับ

โทระโทระนี่คอนเซ็ปต์ของร้านจริงที่ตั้งใจไว้อยากให้เป็น

ก็คือจะเลือกวัตถุดิบที่ดี

ประมาณนั้น อย่างเนื้ออย่างนี้เท่าไหร่

ตัวจานนี้นะครับหนึ่งสาม

ได้ทานเนื้อดีก็ถือว่าไม่แพง

ครับ อ่าอย่างเนี้ยหมูเนี้ย
ตัวนี้ก็หนึ่งหนึ่งสามเก้านะครับ อืม

แล้วราเมงล่ะ ราเมงก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหมือน

แต่ราคาก็มีหลากหลายนะถูกที่สุดในร้านเท่าไหร่

เส้นลาเมนแบบนี้ครับหรือว่าอูด้งแห้ง

แพงสุดในร้านอะไร ก็จะมีเป็น
จะมีสเต็กเป็นซิปสติ๊ปลอยเป็นวิปอายพวกนั้นก็จะพันกว่าบาท
พันกว่าบาทก็มี อ๋อมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันเลย ครับผม

ก็อยู่ที่ว่ามาที่แล้วอยากจะรับประทานหรือชิมเมนูแบบไหนนะ

ก็คือจะอยู่ปฏิพัฒน์ซอยหกครับครับผม.
อยู่แถวใกล้แยกสะพานควาย
จะรถไฟฟ้าก็ได้ก็ต่อรถมานิดนึงมาปฏิพัฒน์ซอยหก
เข้าซอยมา สิบห้า เมตรอยู่ขวามือครับ

เปิดจันทร์ถึงศุกร์ครับจะเปิดเป็นช่วง

แล้วก็ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ

ครับผมวันอาทิตย์จะเปิดช่วงเย็นครับ

ก็คือตั้งแต่เริ่มเปิดร้านแถวนี้คือวันเสาร์จะเงียบ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นแบบว่าออฟฟิศซะเยอะ

ใช่ วันอาทิตย์ก็สำหรับคนมาจากที่อื่นไกล
อยากจะมาลองทานครับก็สามารถมาได้นะครับผมอะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับผมครับ ครับ
ถึงเมนูสุดท้ายของวันนี้เราจะพาเข้าซอยเล็กๆไปทานก๋วยจั๊บน้ำข้นที่คนแถวนี้เขาทานมานมนานแล้วล่ะค่ะ
ได้ยินว่าเก่าอร่อยขายดีสี่ชั่วโมงหมดก็มีมาแล้ว จะเป็นร้านไหนตามเฮียน็อตไปเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ แจ๋วนะครับคุณแจ๋วก๋วยจั๊บเจ้าเก่านะครับเขาบอก ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ว่าร้านนี้เนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีขายดีมากมากเลยวันหนึ่งใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ขายหมดแล้ว
วันนี้เตรียมมากี่จานครับ สามร้อยจานนี่ปกตินี่สามร้อยจานนี่เราขายกี่ชั่วโมงหมด ก็ประมาณสามร้อย
ก็ประมาณสามชั่วโมง ทุกวันเป็นอย่างนี้แล้วทำไมเราไม่เตรียมมากขึ้นอะ ก็ มันไม่ไหวอะ ไม่ไหวแล้วสาม
จานก็พอแล้ว ขายหมดภายในสามชั่วโมงทุกวันเลยเหรอ ทุกวันค่ะ ทุกวัน
มีวันไหนที่ น้อยมากที่จะแบบสามทุ่มประมาณสามทุ่มก็เก็บน้อยครั้งนะคะน้อยครั้ง
แต่ปกติจะเก็บประมาณสองทุ่ม ค่ะ สี่โมงครึ่ง สองทุ่มก็เก็บแล้ว เราเริ่มขายกี่โมง สี่โมงครึ่ง
เริ่มขายไม่เกินสองทุ่มสามทุ่มก็เสร็จแล้วก็ต้องปิดร้านแล้วหมดแล้ว
เป็นอย่างงี้มากี่ปีแล้วครับก็หลายปีอยู่โหขายอย่างงี้มาหลายปี
แสดงว่าการันตีว่าของเขามีดีแน่นอนอยากจะรู้แล้วว่ามีอะไรดีขออนุญาตบุกเข้าไปดูข้างในได้ไหม

ช่วงหน้าไปที่หน้าเตาแล้วไปดูกันว่าก๋วยจั๊บคุณแจ๋วจะมีส่วนผสมหรือเคล็ดลับความอร่อยอะไรแจ๋วๆ
มาให้ชาวเล่าเส้นได้เรียนรู้กันบ้างพักสักครู่เดียวจ้า
น้ำซุปตัวนี้จะทำอะไรบ้างครับใส่อะไรบ้างเอ่ย
ก็ใส่เครื่องผสมยาจีน

มันเป็นเคล็ดลับของร้านนี่เราใส่ถุงใหญ่แบบนี้เลย

ต้มแล้วใช้น้ำซุปกระดูกอะไรไหมครับใส่กระดูกอะไรไหม

ชั่วโมงเลยเหรอเครื่องต่างเรามีอะไรบ้าง

เหนียวข้น ค่ะ เหนียวข้น
หมูกรอบนี่นะ ตัวเนื้อมันนุ่มมากเลยเนอะ ค่ะ
แล้วก็ตัวหนังก็กรอบดีนะครับผมส่วน รสชาติของตัวน้ำซุปของก๋วยจั๊บเนี่ย
ก็มีความหอมของเครื่องเทศแบบว่าเต็มที่เลย ทานเข้าไปแล้วรู้สึกแบบว่า ค่ะ
เฮ้ยนี่แหละก๋วยจับในฝันของเราต้องเป็นอย่างนี้ จนกี่ปีคุณแม่เขาถึงอนุญาตให้เราลงมือทำเอง
ประมาณอายุก็เรียนจบนะคะพอเรียนจบมาก็ช่วยแม่สืบสานมาตลอด
ถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วที่เรามาดูแลเอง ยี่สิบปีแล้ว ยี่สิบประมาณยี่สิบ ค่ะ